เขาบอกว่ามีคนร้ายไปซุ่มยิงหนุ่มร้านทำกระจูด

เขาจะเป็นพืชชนิดหนึ่งที่อยู่ทางภาคใต้

ปรากฏว่าเจ้าตัวบอกว่าเอ้ากลับจากที่ทำงานกลับจากร้าน
ไม่รู้เรื่องเลยตอนแรกได้ยินเสียงปืนนะ

ขัดผลประโยชน์ทางธุรกิจของการทำกระจูดอะไรหรือเปล่า

นำตัวคนเจ็บรีบส่งโรงพยาบาลควนขนุนไปก่อนหน้าแล้วนะคะ
เหตุการณ์มันเกิดที่ถนนสายบ้านธรรมเถียรหัวป่าเขียวค่ะ

มันไหลมาเป็นทางยาวกว่าสองร้อยห้าสิบเมตรเลยนะ

มีรอยถูกยิงมีอาวุธปืนไม่ทราบขนาดด้วยนะคะ

ผู้บาดเจ็บทราบชื่อต่อมาคือนายพัดพงษ์ช่วยกลับนะคะ
หรือว่าในเอกอายุ สามสิบสี่ ปี
ปรากฏว่าในเอกเนี่ยมีบาดแผลถูกยิงถึงสามแห่ง
ทั้งขาขวาแล้วก็ขาซ้ายทะลุเนี่ยสองแห่งเลย

เขากลับจากทำงานที่ร้านเนี่ยกระจูดค่ะ
ห่างจากจุดเกิดเหตุสักหกร้อยเมตรก็จะกลับบ้านตามปกติ
ขี่เลี้ยวรถออกจากซอยเข้าทางหลักมาแค่ยี่สิบเมตรเอง
ตอนนั้นได้ยินเสียงปืนดังขึ้นทั้งหมดสามนัด
ไม่รู้หรอกนะว่าใครยิงแล้วมาจากไหน
และยังไม่รู้ตัวด้วยว่าโดนตัวเขาเอง
พอขี่ต่อมาอีกสองร้อยเมตรเฮ้ยทำไมมันชา
เริ่มชาค่ะที่ขาทั้งสองข้างนะคะ
ก้มดูอ้าวมันมีรอยเลือดไหลเต็มรถ

ไม่มีแรงกระทั่งจะค้ำรถให้อยู่ปรากฏว่ารถล้ม
แล้วเลยโทรศัพท์ค่ะแจ้งตำรวจให้มาช่วย
เจ้าตัวเล่าแบบนี้นะคะว่าที่ผ่านมาทำงานอยู่ที่ร้านกระจูดแห่งนี้
มาเกือบสองปีแล้วยืนยันว่าไม่เคยมีเรื่องขัดแย้งกับใคร

เชื่อว่าผู้ก่อเหตุน่าจะรู้ความเคลื่อนไหวของนายเอกคนเจ็บเป็นอย่างดี
และก่อนเกิดเหตุคนร้ายน่าจะซุ่มอยู่ข้างทางค่ะ
ใช้จังหวะที่นายเอกเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาแล้วเอาปืนยิงใส่เลย
ชาวบ้านเองก็ได้ยินเสียงปืนดังสามนัดนะคะ
แต่กระสุนปืนเนี่ยถูกในเอกหนึ่งนัดที่ต้นขาซ้ายทะลุขาขวาค่ะ
ปมเหตุเร่งสอบสวนก่อนเดี๋ยวต้องขยายผล

ถ้าจะซ่อนอยู่เนี่ยตรงป่าย่าข้างทางมันก็มองไม่เห็นนะ
แล้วก็ต้องสอบสวนนะเกิดจากสาเหตุอะไรนะฮะ